นัดที่สามแข่งแบบปิดไม่มีแฟนฟุตซอลเข้าชมที่บางกอกอารีนา
พบกับเกษมบัณฑิตอันดับสิบที่เสมอหนึ่งหนึ่งมาทั้งสองเกม
เริ่มเกมไม่ถึงนาทีครับ มูฮัมหมัดอุสมานบูซาได้ซัดลูกนี้
ให้กับฉลามพลังเพลิงน้ำหนึ่งศูนย์ ก่อนที่เจ้าเม็ดจะได้บอลครับ
จากจังหวะเตะมุมของเกษมบัณฑิตแล้วก็หลุดเข้าไปครับ
เลือก สองศูนย์นาทีที่ห้า จากนั้นก็เป็นณัฐวุฒิหมัดยะลานครับ
เหมาอีกสองประตูนาทีสิบสองแล้วก็ครึ่งหลังครับนาทียี่สิบ
สกอร์ก็ไหลเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็นาที
ห้า พีรพัฒน์แก้ววิไลครับยิงปิดท้ายให้กับชลบุรีชนะ ห้าศูนย์
เป็นการชนะสกอร์เดียวกันทั้งสามนัดครับยังไม่เสียประตูด้วย
นำจ่าฝูงต่อไปเก้าคะแนนเต็มส่วนเกษมบัณฑิตแพ้เป็นเกมแรกครับ
ผลในคู่ที่เหลือการท่าเรือชนะแคทเอฟซีไป สี่

ราชนาวีชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปเจ็ดต่อสี่
โปรแกรมวันนี้นะครับ ตอนเที่ยงนะครับ
ก็จะมีแบงคอกเจอกับบางกอกซิตี้นะครับ
แล้วก็จะมีทางสิงห์สมุทรสาครเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
แล้วก็คู่ สิบแปดนาฬิกานะครับราชพัฒน์เพชรบุรีพบกับปราจีนบุรีไฮเวย์นะครับ
คู่ สิบห้านาฬิกาสิงห์สมุทรสาครเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
ถ่ายท่อสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ